ไม่ค่ะชอบหลายดอกด้วยโดยเฉพาะช่วงนี้ชอบดอกแคร์เป็นพิเศษค่ะ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้ว
ช่วงนี้ที่ชอบดอกแคร์เพราะว่าเขาบอกว่าทานดอกแคร์จะทำให้ป้องกันโรคหวัดได้
หวัดมากับอะไรมากับความชื้นและช่วงนี้ฝนกลับมาเยอะอีกแล้วงงไปหมดค่ะ
เมื่อวานฝนน้อยวันนี้ฝนกลับมาอีกแล้วนะคะเพราะว่าร่องฝน
เมื่อวานนี้อยู่ทางตอนบนนู้นอยู่ประเทศเพื่อนบ้านตอนนี้ขยับลงมาพาดผ่านทางตอนบนของประเทศ
คือพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน
และตอนนี้นะอย่าลืมนะลมมรสุมฝนประจำฤดูยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องค่ะ
ทำให้ฝนเริ่มเลยช่วงเช้าเช้า
ฟ้าเริ่มครึ้มเลยโดยเฉพาะตรงนู้นเห็นไหมคะภาคอีสานน่ะ
หลังจากนั้นช่วงเที่ยงเป็นต้นไปค่ะ
ฝนกระจายตัวมากขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือ
ภาคอีสานยังคงอยู่เหมือนเดิมภาคตะวันออกภาคกลางและภาคใต้ตอนบนเห็นไหมคะวันนี้ทางตอนบนของประเทศฝนเยอะอีกแล้วระมัดระวังกัน
นะคะเตรียมรับมือพกร่มก่อนออกจากบ้านค่ะ
ส่วนเรื่องของคลื่นยังคงสูงประมาณเท่าเดิมนะคะ
โดยเฉพาะจุดที่มีฝนทั้งอันดามันตรงนี้และอ่าวไทยตรงนี้
คลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรเรือเล็กเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิวันนี้ก่อนฝนตกก็ร้อนอบอ้าวสิคะ
รออะไรโดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางทั้งหมดตรงนี้เลยนะคะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่อากาศร้อนอบอ้าวก่อนฝนตก
แต่พอฝนตกลงมาอากาศเย็นสบายมากขึ้นค่ะ